กรณีของทาวน์ฮาวส์ที่บริเวณอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีซุดพังเสียหายพร้อม
กัน สิบหก หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ที่ผ่านมากลางดึกประมาณห้าทุ่ม
คนที่นอนอยู่ในนั้นหวาดภาวะวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทันคุณ
เพราะบ้านร้าวแตกดังเปรี้ยยังกับสั่นแผ่นดินไหว

นะครับก็ผ่านมาแล้วหลายวันนะคุณ
วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะ สามวันแล้วนะครับ
ที่ชาวบ้านต้องออกจากบ้านก่อน
เมื่อวานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
โดยนายกวิศวกรรมเนี่ยนะฮะคือนายธเนศวีระสิริ พร้อมทีมงาน สิบห้า คนเข้าตรวจสอบทาวน์เฮาส์ที่เกิดเหตุครั้งนี้ภายในซอย สอง ซอย สาม หมู่บ้านโพทองหมู่ สาม ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ระดับยิงเข้ารอยแยกตามจุดต่าง
บอกว่ามีการขยายตัวของรอยแยก

แล้วก็เดินตรวจสอบตามบ้านที่เกิดรอยร้าว
ทั้งกำแพงบ้านประตูหน้าต่างของแต่ละหลังอย่างละเอียด

ในพระบรมราชุปธรรมเปิดเผยครับว่า

ถือว่ายังพอแก้ไขซ่อมแซมได้
แต่ว่าต้องลงเสาเข็มใหม่
โอ้โหเสาเข็มต้องบอกก่อนว่าต้นละสามแสนนะคะ

เพราะอะไรคุณตอนนี้ห้ามอยู่เลย
ห้ามอยู่โดยเด็ดขาดให้ออกมาข้างนอก

ครับเพราะว่ามันเป็นรอยลึก
แล้วต้องลงเสา เข็ม แต่ถามว่าซ่อมแซมได้ไหม นี่ดู รอย
ลงเสาเข็มแล้วก็ซ่อมแซมได้
รอยร้าวยังอาจจะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
แต่อาจจะช้าลงแล้วแต่ยังไม่หยุดการซุดตัว
ตอนนี้ยังถ่ายแรงของแต่ละหลังอยู่
เพราะคานรับน้ำหนักยังไม่หลุดออกจากกัน
เรื่องถล่มลงมาคงไม่มีแต่ซ่อมได้

ด้านของนายเกียรติศักดิ์จันทราวิศวกรใหญ่กรมโยธาธิการและผังเมือง
ก็เดินทางเข้าตรวจสอบในเวลาต่อมาบอกว่าน่าจะเป็นการซุดตัวของฐานราก
ยังต้องพิสูจน์ก่อนนะว่าเป็นเรื่องของดิน
เรื่องของอะไรน้ำใต้ดินอะไรหรือเปล่า
หรือว่าเรื่องของการต่อเติมเพราะว่าทางด้านนายกวิศวกรรม
เปิดเผยเมื่อวานผมโทรคุยกับท่านสัมภาษณ์ท่าน
ท่านบอกว่าอาจจะเกิดจากการต่อเติมเพราะว่านี่เป็นทาวน์ฮาวส์ใช่ไหม
พอต่อเติมหลายหลังมันก็ดึงกัน
ทาวน์เฮาส์ต้องระวังนะเดี๋ยวจะดึงกัน
ทางด้านของนายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทองนะครับนายกเทศอาวุธเจริญนนทศิษย์
ก็บอกว่าตอนนี้ประสานความช่วยเหลือด้านกฎหมาย
จะช่วยชาวบ้านอย่างไรต้องรอตรวจสอบถึงสาเหตุการซุดตัว